คุณผู้ชมจำชื่อและวิรกรรมของหมอสายยนได้หรือเปล่าครับพี่เบิร์ตปุ้ย
หมอสายยนเขาเป็นหมอทำคุณสายมนต์ดำ
แล้วเขาจะเอามือไปรูปคำโดยเฉพาะของลับของผู้หญิงเขาบอกว่าเป็นการรีด
ล้วงในผ้าถุงใช่ไหม ค่ะ สิ่งไม่ดีออกไป เออเนี่ยฮะ
จับจับแบบนุ่งแบบนี้เขาเคยท้าหมอปลามือปราบสัมภเว
ศรีวงถ้าไม่เชื่อให้มาคุยที่บ้านให้มาเจอที่บ้าน
เมื่อวานหมอปลาไปจริงครับคุณผู้ชมไปดูว่าหมอปลาจะเจออะไร
ตามที่หมอสายยนเขาได้บอกเอาไว้หรือเปล่านะครับหมอปลาครับ
ไปที่บ้านเขาปูนตำบลหนองย่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ
นะเป็นบ้านแล้วก็สถานที่ทำพิธีของนายสายยนต์สังทองหิน
นะฮะหรือว่าหมอสายยนอายุสี่สิบสามปีนะฮะ
ปรากฏว่าหมอสายยนไม่อยู่บ้านครับนะฮะหมอปลาก็ไปตรวจสอบรอบบ้าน
ดูสิก็ไม่เจออะไรครับนะสัมผัสอะไรได้หรือเปล่าก็ไม่ได้
บอกว่าวันนี้ก็มาตามคำท้าแหละนายสายยนเคยท้าเอาไว้
แต่พอมาทำไมหนีไปล่ะนะก็เลยได้พิจารณากันเองเอาว่า
ความจริงมันเป็นอย่างไรหมอปลาว่าอย่างนั้น
ส่วนตัวต้องการจะมาคุยกับหมอสายยนและถามว่าการทำพิธีรักษาคนด้วยคุณสัยมนต์ดำเนี่ย
ที่ต้องใช้มือไปล้วงของลับผู้หญิงและอ้างว่าเป็นการรีดของไม่ดีออกไปเนี่ย
วิธีนี้เอามาจากไหนอาจารย์ไหนสอนมานะ
และที่อ้างว่ามีคนเคยไปรักษากับหมอปลาแล้วไม่หายเรียกเก็บเงินเยอะนะ
สุดท้ายก็ต้องเดินทางมาหาหมอสายยนรักษาหายจริงหรือเปล่า
อยากถามเรื่องนี้เหมือนกันว่าที่พูดเนี่ยเอามาจากไหนนะฮะ
ขณะที่สัมภาษณ์อยู่คุณผู้ชมตอนสัมภาษณ์หมอปลาอยู่นะฮะ
โวยวายเอามาทำไม มาทำไมไม่ได้หนีเลยเอาไปฟังเสียงช่วงนี้นะฮะ
หลักฐาน ในเมื่อเขามีหลัก เดียว คุณมีหลักเกณฑ์อะไรครับ อยู่ในทีวีเขาบอกว่าเชิญหมอปลา ดูในทีวีอะ เพราะคุณคุณว่าอะไรเขาผิดอะ

ได้ไงอะ ไม่แล้วพี่พูดได้ไงในเมื่อเขามีหลัก ว่าอย่าง

นัดหมอปลามานี่พี่ได้ยินไหมคะ

ได้ เอาแล้วพี่พูดเรื่องของพี่พี่มาเปล่าพี่กินข้าวกินผักเยอะๆนะคะ เรื่องของคุณดิ เหมือนกันพี่กิน

พูดอย่างนี้นะคุณทำไมพูดอย่างนี้ ทำไมมีอะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ไม่ใช่
ท้า พี่ดู ทีวีเปล่า ที่บ้านมี ทีวีไหม เอง เองท้า ท้าเขาทุกคนดูมาตรฐานมีทั่วประเทศไทยอย่ามาแถอย่า มาแถอย่ามาแถ เขา ไม่ท้าอะไรโอ้ชุลมุนแล้ว

ว่าน้องชายเขาไม่ได้หนีแต่ไปช่วยคนที่อื่น
น้องชายไม่เคยหลอกไม่เคยล่วงเกินใคร
แล้วก็หายดีด้วยซ้ำไป

หมอปลาก็บอกว่าก็ไม่ได้มาหาเรื่องแต่มาตามคำท้าไง
ก็เถียงกันไปเถียงกันมาสามต่อหนึ่งเถียงไปเถียงมา
นักข่าวก็ยืนสัมภาษณ์ก็งงไปด้วยนะฮะ
ขณะที่คนในภาพนี้คือคุณแม่ของคุณสายยนหรือหมอสายยน

ยกมือขอโทษหมอปลาแทนลูกชายเลย
บอกว่าลูกชายไม่ได้มีเจตนาจะท้าทายหมอปลานะ
ไม่ได้อยากมีเรื่องพร้อมกับยืนยันกับทีมข่าว
เนื่องจากทุกคนที่มาต้องการมารักษาเองครอบครัวนะฮะก็ไม่ได้บังคับอะไรกับคนที่มานะฮะแล้วก็หันไปถามนักข่าวผู้สื่อข่าวว่า ถ้าผู้หญิงเขาไม่เต็มใจอะ ลูกของแม่จะทำได้ยังไงนะพูดไปก็ทำท่าทางทำไปว่าทำเอาคุณสุชาดาซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของเราก็สะดุ้งเหมือนกันนะ นี่เนี่ยจะไปจงไปจับเนี่ยคุณแม่จะไปจับของเขานักข่าวก็ตกใจนะฮะแล้วบอกด้วยว่าครับ
ไม่ใช่แค่ผู้หญิงผู้ชายก็มาทำพิธีให้ลูกชายคือหมอสายยนเนี่ยจับเพื่อเป็นการรีดของไม่ดีออกจากร่างกายเช่นเดียวกันนะฮะอะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่หมอปลาเข้าไปตามคำท้าทายของหมอสายยนแต่ว่าหมอสายยนถ้าอยากจะชี้แจงอธิบายก็สามารถติดต่อมาได้นะเพื่อที่จะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย นะครับ ค่ะ